แรกของเราในวันนี้ต้องขอชื่นชมซือเจ๊สั่งลุยพี่บุ๋มปนัดดาของเรานะคะ
ซึ่งเธอเองได้สูญเสียเพื่อนรุ่นพี่อันเป็นที่รักไป
และได้แสดงความรักต่อเพื่อนรุ่นพี่คนนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ด้วยการลงมือแต่งหน้าให้กับร่างอันไร้วิญญาณด้วยตัวของเธอเองเลยนะคะ
โดยนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ได้เปิดเผยประสบการณ์ในการแต่งหน้าศพเป็นครั้งแรกในชีวิตผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
บอกเอาไว้ว่าเป็นการแต่งหน้าศพครั้งแรกในชีวิตตอนแรกก็นึกอยู่ว่าตัวเองจะเป็นยังไง
แต่งได้ไหมรองพื้นแป้งติดไหมจะออกมาดูดีหรือเปล่าจะร้องไห้จะเครียดจะกินข้าวต่อได้ไหม
แต่พอถึงเวลาจริงจิตกลับสงบและมีความสุขที่ได้ทำให้เพื่อนสวยจนวินาทีสุดท้าย
และเพื่อนคงคิดแบบเดียวกันว่าอยากให้ทุกคนจำภาพที่สวยงามคุณงามความดีและมิตรภาพอันสวยงามมากกว่าสิ่งใด
อย่างรูปสุดท้ายที่มีญาติเจ๊มาถามว่าจะกินขนมจีนน้ำเงี้ยวกับกาแฟที่เขาทำมาให้ได้ไหม
ก็กินได้อร่อยด้วยจิตอยู่กับปัจจุบันได้จริงๆไม่ยึดติดแล้วจะมีความสุข
ขอบคุณเจ๊ที่เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ที่สอนให้รู้จักสัจธรรมของชีวิต
รู้จักความสำคัญของการใช้ชีวิตทุกวินาทีให้มีคุณค่า
รู้จักการทำความดีจนวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ
รู้จักความรักที่มีและให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
ขอบคุณสำหรับมิตรภาพ สิบเจ็ด ปีที่ให้กันมา
รักเจ๊มากนะและจะรักตลอดไป
อันนี้ก็เป็นข้อความที่พี่บุ๋มได้โพสต์เอาไว้นะคะ
ซึ่งก็ทำให้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความใจกล้า
และร่วมอนุโมทนาบุญกับซูเจ๊ตัวแม่ในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยพี่บุ๋มไม่ได้ทำความดีครั้งนี้เป็นครั้งแรก
คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าตลอดระยะเวลาที่พี่บุ๋มอยู่ในวงการบันเทิงมาเนี่ย
เธอทำคุณงามความ ดี หลากหลายรูปแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ใช่ ค่ะ
ช่วยตั้งแต่เด็กเล็กมาจนถึงสังคมผู้สูงวัย
น้องหมาน้องแมว ก็ไม่เคยละเลยนะสำหรับซือเจ๊สังลีคนนี้ก็ถือว่า เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมด้วยเหมือน อืมใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วนี่ก็ทำให้เธอได้เห็นสัจธรรมชีวิตต่างเยอะแยะมากมายนะคะ
การทำความดีมันมีหลากหลายรูปแบบมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะทำแบบไหนออกมา
เพียงแค่เล็กน้อยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะ บางคน